จังหวัดขอนแก่นนะคะไปร่วมงานบุญมหาชาติ
ว่าเป็นบุญภเวทของชาวอีสานนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าได้นำหุ่นเซียงยืนที่หายไปจากชุมชนนานกว่าห้าสิบปี

นี่เราได้เจอหุ่นเซียงยืนมากมายหลายตัว
เห็นอย่างนี้เนี่ยเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมายาวนาน
แล้วว่ากันว่าเนี่ยการนำหุ่นเซียงยืนมาแห่แบบนี้
หายไปจากชุมชนกว่าห้าสิบปีแล้วนะ

เทศบาลตะบนบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าต้องการรื้อฟื้นหุ่นเซียงยืนร่วมงานบุญมหาชาติ
หรือชาวอีสานจะเรียกบุญภเวทนะ
งานนี้ก็มีชาวชุมชนทั้งยี่สิบหมู่บ้านและสิบโรงเรียนค่ะ
มาร่วมกันแห่บุญมหาชาติเป็นเทศกาลหุ่นเซียงยืน
แต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีตัวแทนหมู่บ้าน
แต่งตัวเป็นหุ่นเซียงยืนรวมแล้วกว่าสองร้อยตัวนะคะ

ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวต่างนานาแปลกก็ว่ากันไป

ซึ่งจะเป็นหุ่นเซียงยืนทั้งวัยหนุ่มสาววัยผู้สูงอายุ
แล้วแต่จินตนาการอย่างที่บอกไปนะคะ
โดยคุณจักรพงศ์เพชรแสนนายกเทศมนตรีตำบลบ้านค้อมเล่าให้ฟัง
บอกว่าประเพณีบุญมหาชาติ หรือบุญ ภเวทเนี่ย ก็ทำกันมา ยาวนานแล้วค่ะ ไปเกือบสี่สิบกว่าปีนะครับ
ปีนี้ ทาง หน่วยงานในพื้นที่ต้องการจะ ฟื้นฟู วัฒนธรรมหุ่น เซียงยืน โทษทีครับ กาลเวลา ผ่านไปประมาณสามสิบกว่าปีแล้วทำให้ผมรู้สึกว่า
หายไปเป็นเวลานานกว่าห้าสิบปี
ก็เลยกลับมาแล้วคราวนี้ดู
กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่ง
หุ่นเสียงยืนนี่ไม่ธรรมดาเพราะมันคือ
มันคือหุ่นเสียงยืน
มันใหญ่ใหญ่มากจริง
ใหญ่โพดโพใหญ่คักกระดอกกระเดี้ย
แต่บางคนบอก ทำไมทำไมถึงเรียกเซียงยืนแปลว่าอะไร
คำว่าเสี่ยงเนี่ยหมายถึงคนที่ทำความดี
คนที่เป็นที่เคารพนับถือของคนในหมู่บ้านในชุมชนมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
ส่วนสิ่งที่นำมาทำเป็นหุ่นเซียงยืนเนี่ย
ก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ภายในท้องถิ่นเรา
อย่างเช่นไม้ไผ่หรือสุ่มไก่ถูกไหมฮะ
มีเศษผ้าเศษได้เส้นไหมผ้าอาบน้ำฝนสบงจีวอนที่ไม่ใช้แล้ว
ก็เอามาประกอบตกแต่งเป็นหุ่นแล้วก็เขียนหน้าเขียนตาไป
สีที่นำมาเขียนเนี่ยเอามาจากเปลือกไม้หรือว่าก้อนถ่านนะ
จากธรรมชาติล้วนแล้วอุปนิสัยลักษณะของเซียงยืน
ไม่ได้น่ากลัวนะคะคุณจะเป็นบุคลิกของคนที่ไม่ดุร้าย
ไม่น่ากลัวสนุกสนานสร้างความอบอุ่นให้กับผู้คน
เดี๋ยวเต้นโยกไปโยกมาน่ารักดูแล้วแล้วก็เออมีรอยยิ้มไปด้วย
ซึ่งการจัดงานนี้นะคะนอกจากจะส่งเสริมให้คนในท้องถิ่น
ได้อนุรักษ์หุ่นเซียงยืนแล้วเนี่ย
ยังถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนและประเทศไทย
ถ้าเห็นแบบนี้อ้าวนึกออกนี่ว่าหุ่นเซียงยืนอยู่ขอนแก่น
เขาก็จะจัดกันอย่างนี้ในทุกเดือนมีนาคมของทุกปีที่บ้านคอนะคะ
อย่างน้อยวันนี้ชาวตลอดข่าวได้รู้จักแล้ว
หุ่นเซียงยืนเป็นยังไงจัดที่ไหน
ซึ่งแต่ละที่ก็อาจจะมีลักษณะคล้ายกันหรือเหมือนกันก็แล้วแต่
แต่ก็เชื่อว่าแต่ละท้องถิ่นก็จะมีความน่าสนใจแตกต่างและโดดเด่นเช่นกันนะคะ